สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับสวัสดีค่ะคุณ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
เหลือบดูเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาแบบเป๊ะๆทั้งพวกเรารวมไปถึงซาวด้วย
ชอบนะจังหวะนี้ดีคุณผู้ชมฮะเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันนะ
อย่างที่ผมบอกช่วงบ่ายเนี่ยบ่ายสามครึ่งเนี่ย
เรามาคุยกันถึงเรื่องของข่าวสารกันก่อนดีกว่า

เรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม
ผู้สูงอายุหกสิบปีผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค
แล้วก็รวมไปถึงหญิงตั้งคันอายุสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย
เตรียมไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ฟรีนะคะ
เพราะว่าวัคซีนเนี่ยก็จะไปถึงโรงพยาบาลต่างในจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด
ในพรุ่งนี้ล่ะก็คือยี่สิบห้าสิงหาคม
คุณไปติดต่อเลยค่ะขอลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ได้เลยนะคะ

ยอดผู้ติดเชื้อนะครับในวันนี้อัปเดตกันนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะครับ
หายดีกลับบ้านไปนะฮะ สองหมื่นห้าสิบเก้า รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ สองร้อยยี่สิบหก ศพครับ
เอาล่ะยังไงซะเรื่องของตัวเลขมันก็แสดงให้เราได้รู้ว่าเราเองยังคงต้องกาดสูง
ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเรื่องของการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน
รวมไปถึงการล้างไม้ล้างมือล้างความความสะอาดนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับได้เห็นชอบสี่ประเด็นนะครับ
ในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการเตรียมเปิดประเทศ
ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรค
เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ว่าการแพร่ระบาดในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีแนวโน้มดีขึ้น
จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยคงตัวแล้วก็ลดน้อยลง
ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็มีมตินะครับ
นำเสนอต่อที่ประชุมสบคให้สั่งการดำเนินการในสี่เรื่องครับคุณชิสา
เรื่องแรกเลยค่ะคือเห็นชอบการเปิดประเทศอย่างปลอดภัย
ภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นเชื้อประจำถิ่นไปแล้ว

เพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้ชีวิตเป็นปกติที่สุดด้วยนะคะใช่ครับ
อย่างเช่นในต่างประเทศอย่างสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้ดูฟุตบอลต่างประเทศไหม

เขาปล่อยให้คนเข้าไปดูเกมการแข่งขันในสนามได้แล้วนะ
แต่ก็ยังจำกัดจำนวนคนแต่เขาก็มีมาตรการพวกนี้ออกมา
เพื่อให้แต่ละคนใช้ชีวิตได้ปกติมากที่สุด

ซึ่งผลดีก็คือไม่ต้องปิดโรงงานไง
แรงงานได้ค่าจ้างเศรษฐกิจไปต่อได้โรงงานไปต่อได้ครับ
ค่ะส่วนข้อสามก็คือเห็นชอบร่างกฎกระทรวงสองฉบับ
คือกำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับภาษณะจากต่างประเทศที่จะเข้ามาในไทย
ทั้งบกเรือและอากาศด้วย ครับและสนับสนุนให้มีผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดนะครับ
ที่จะมีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของทางจังหวัด
คือแต่ละจังหวัดมันจะสถานการณ์ไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นก็จะมีมาตรการที่เข้มข้น
กลางแล้วก็เบาลงมาแตกต่างกันออกไป ถูกต้องแล้วค่ะแต่พอมีมติออกมาแบบนี้อ้าวหลายคน
สงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดประเทศได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันจริงหรือไม่
เรื่องนี้นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมบอกว่า
ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ได้หมายถึงการเปิดประเทศ
แต่จะเปิดเฉพาะพื้นที่อย่างเช่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นต้นนะเป็นพื้นที่เป็นจุด
ค่อยทยอยเปิดไป อะก็เพิ่มเติมนะครับมติที่ประชุมอีกนิดนึงแล้วกัน
คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็เห็นชอบให้ผู้เดินทางไปรับวัคซีน
แล้วก็หวังว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีมากมายหลายยี่ห้อนะให้ได้เลือกสรรกัน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่าคงจะเข้ากับสถานการณ์แล้วก็การกลายพันธุ์ของโควิดแต่ละตัวยังไงก็น่าจะได้รับการฉีดกันมากเกินตามที่กำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมเราไปดูเรื่องต่อไปนี้กันหน่อยนะคะ
แม่ ดูแล้วคุณชนะคุณคิดยังไง

เนี่ยอาการแบบนี้มาอีกแล้ว

เห็นชัดเลยคราวนี้คุณผู้ชม
ต้องขออภัยเอาให้ดูกันแบบนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน
แต่ถ้าอยากจะดูต่อกันแบบชัดแล้วก็ช่วงหน้าติดตามกันใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในช่วงนี้นะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกัน

ใช่ใครชอบข่าวที่สนุกสนานบันเทิงก็มีให้คุยกัน
ใครที่ชอบข่าวดราม่าหน่อยก็มีคุยกันด้วย
อย่างเรื่องราวของชายคนนี้คุณผู้ชม
คลั่งไม่ได้คลั่งรักเหมือนคุณชนะนะคะ
คลั่งยาค่ะคุณผู้ชม
แล้วเกิดอารวาสทำลายข้าวของด่าทอพ่อแม่โอ้โห
พ่อแม่ญาติพี่น้องพาไปบำบัดหลายทีแล้วนะ
แต่ว่าก็ยังเป็นอยู่แบบนี้นะคะ
จนกระทั่งว่าพี่สาวต้องเอาคลิปนี้ไปโพสต์เลย
ไปดูเรื่องราวเหตุการณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างค่ะ
บอกให้ฟังไปไปไปพาไป นี่ ไป ไป ไปหาหมอก็ได้บัตรไปเอา เอากระเพาะบัตร ไป ฟ้องมึงพาไปไป ไปไป ไปฟ้องมึงพา ไป ไปเอาบัตรไปฟ้องมึงพาไปที่ไป เพราะคนสิไปกับแอดคือผมพาไป ฮะเขาว่าที่ไปซื้อยาอันนั้นฮัน เสียตายเพราะ แอดมันพาเขาไปล้างแผล เอามันคือบอกว่าว่าสิพาไปล้างแผล โอ้ยกำขวดได้ป่านะก็บ่ต้องล้างแล้วนะมา
โอ้โห โอ้โ หนี่ไงอะไม่พอ โอ้โห

คือลักษณะเนี่ยคนที่ใส่เสื้อเหลืองคุณเห็นไหม

ได้ยินเสียงของพี่สาวพูดออกมาเป็นการประชดประชันเล็กน้อยเท่านั้นเอง

โอ้โหดีที่หลบกันทันอะแล้วคนแถวนั้นเนี่ยนะคะ
ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเท่านั้นเลย
คนถ่ายคลิปก็คือพี่สาวนี่แหละค่ะ
ทางเพจก็นำมาโพสต์แล้วก็บอกว่า
เธอเนี่ยกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วัน
หลังจากที่รักษาโรคโควิดหายแล้ว
ก็มารู้ว่าน้องชายเนี่ยเสื้อเหลืองใช่ไหมคุณชนะ

แล้วก็มักจะขอเงินพ่อแม่เพื่อไปซื้อยามาเสพทุกวัน
วันละสี่ห้าร้อยคุณชนะคิดดู
แล้ววันไหนไม่ได้นะโอ้ทำร้ายพ่อแม่คุณ
แล้วก็ทำลายข้าวของเสียหาย
พ่อแม่ญาติพี่น้องพาไปบำบัดหลายครั้งแล้ว

แถมอาการยังคลุ้มคลั่งหนักทุกวันด้วย

ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ

ให้แจ้งไปที่สำนักงานปราบรามยาเสพติดนะครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานโดยตรง
ที่จะส่งไปบำบัดรักษาได้นะครับ
คือเรื่องของเรื่องต้องเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะว่า
พี่สาวเนี่ยที่เขาทำแบบนี้

กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
เพราะตอนนี้อาการอย่างนี้

อาการหนักแล้วก็ทำลายข้าวของ
ทำร้ายผู้คนพ่อแม่พี่น้องไม่รู้แล้วใครเป็นใคร ครับ

เราก็ต้องให้โอกาสเขาพาไปบำบัดรักษา
ถ้าหายแล้วกลับมาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ

มีโอกาสลงพื้นที่ไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ

หญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในอาการที่แบบว่าโอ้โหชักเกร็งเลย
เพราะว่าเธอเครียดจัดจริง
เธอบอกว่าเธอนะฮะสูญเสียลูกน้อยไป
เพราะสามีเนี่ยแย่งเอาลูกเธอไป

เพราะว่าเธอบอกว่าเธอน่ะเป็นเมียน้อย
เอางี้ไปลองดูภาพเหตุการณ์ฮะ
นี่นอนชักเกร็งอยู่แบบนี้

แล้วเธอนอนหายใจแบบแรงนะเฮือก
เฮือกแล้วก็มีการชักแล้วเกร็งด้วย
นี่ครับเธอคนนี้ก็คือนางสาวรัศมี
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวกัมพูชานะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เฮ้ยใจเย็นผ่อนคลายผ่อนคลายวูซ่าวูซ่า

เหตุเกิดเพราะว่านางสาวรัศมีร์เนี่ยเธอบอกว่า
แรกเริ่มเดิมทีเธออยู่กินแบบ
ฉันสามีภรรยากับนายเอ
โดยที่ตัวเธอน่ะไม่รู้เลยว่านายเอมีเมียอยู่แล้ว
อ้าวแปลว่าเธอคนนี้เป็นเมียน้อยอะสิ
เป็นเมียน้อยแบบไม่รู้ตัวอันนี้ก็น่าเห็นใจแล้วนะ
แล้วอยู่กินกันมานานก็ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
แต่เธอบอกว่าเธอทนได้อยู่กันจนมีลูกกันอะ

ลูกสามเดือนนะคุณชิสา

ปัญหามันเกิดแบบนี้มีอยู่วันหนึ่ง
นายเอขับรถมาหาที่บ้าน ที่บ้านพ่อของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็อุ้มเอาลูกชายวัยสามเดือนของเธอไป
เพราะว่าหาว่าตัวเธอมีชู้
ไปทะเลาะกันไง เอาลูกไปอะ กันเนี่ยค่ะ
เธอก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามถูกไหม
ไล่มาจนถึงหน้าโรงแรมเนินทรายตะบนเนินทรายอำเภอเมืองตราด
เธอก็เลยมีอาการชักเกร็งจนต้องมานอนปฐมพยาบาลกันกลางถนนตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
อ้าว แล้วในระหว่างที่มีอาการอยู่นั่นน่ะเธอก็พูดอยู่ตลอดเลยนะว่า
ลูกชายอยู่ไหนลูกชายอยู่ไหน มองหาลูกชายอยู่ตลอดเวลา
นี่แล้วโอ้โหตำรวจเข้าไปเจรจาแล้วเจอแล้ว
ไปลองฟังเสียงตอนที่เธอเจอลูกหน่อย ไปไปน้องๆ แม่นุ่มให้แม่นุ่มไป ขึ้นรถเลยพี่พามขึ้นรถกลับบ้านไป ไปไป เอ้ย ขึ้นรถเก่งเลยพี่ ไปไปไป ไปไปไปไปขึ้นรถกับพ่อ โอ้โหคนเป็นแม่ โอ้โห เป็นไง
ร้องโฮเลยอะเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เธอชักเกร็งอยู่น่ะ
ฝ่ายสามีอยู่ในรถเก๋งแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนนี้

อยู่แล้วก็เปิดกระจกรถมองมาอยู่อะนะ

ค่ะ ตำรวจก็ช่วยเจรจาแหละนะ
ฝ่ายผู้ชายก็เลยยอมยกลูกมาให้

โอ้โหมันก็เป็นเรื่องสะเทือนใจเหมือนกันนะคะ
คือไปเป็นบุคคลที่สองอืม
เมียคนที่สองว่างั้นเถอะโดยไม่รู้ตัว
แล้วมาถูกพรากลูกไปอีกแบบนี้นะคะ
ก็เข้าใจหัวอกผู้หญิงอะเนอะ
ลูกใครใครก็รักอะเนาะแต่ว่ามีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อครับพ่อแม่ทิ้งลูกได้ลงคอ
นั่นน่ะสิคุณชนะคือไม่รู้พ่อแม่เป็นใครนะคะ

ไปทิ้งที่ถังขยะค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายมีใครมาเจอหรือเปล่าไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
รอดแล้วรอดแล้วครับ ครับ รถพยาบาลมา ลืมตาแล้วรอดแล้วพวกเรา
โอ้โห คุณชนะเด็กตัวเล็กอะค่ะ โอ้โหน่าเห็นใจจริง เนี่ย จริง
คนแถวนั้นก็พยายามช่วยเนี่ยพัดวีให้ให้มีอากาศหายใจ
บอกลืมตามาแล้วนะหลายคนก็โล่งอกโล่งใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าทางเข้าโบสถ์ใจสมาน
ซอยใจสมานแยกจากสุขุมวิทหก
แขวงและเขตคลองเตยช่วงสี่โมงเย็น

นะในเมืองหลวงเมืองใหญ่นั่นแหละ
อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ใกล้กับถังขยะ

เจอกล่องโฟมอยู่ในถุงขยะสีดำอีกทีนะคะ
แล้วพอเปิดกล่องโฟมปุ๊บเนี่ยเห็นเลย
เป็นทารกเพศชายหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ

น้องเนี่ยร้องไห้จ้าเลยนะ
แต่ว่าถูกตัดสายสดือคือคือแบบเหมือนคลอดมาเรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่รีบไปดูแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลตำรวจให้ดูแลต่อไป

จากการสอบสวนคนแถวนั้นนะครับ
เขาว่ากันว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นนะ
ก็คือคนที่ขี่วินรถมอเตอร์ไซค์
ขี่ผ่านมาแถวนี้แล้วได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้

เขาเองตกใจหยุดรถก่อน
แล้วไปเปิดดูถุงขยะสีดำโอ้โหเจอปั๊บตะลึงเลย
นั่นน่ะสิ ตกใจเลยครับเห็นเด็กทารกถูกทิ้งเอาไว้ตรงนี้
เขาเองก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือครับ
ก็เลยคาดเดานะคะว่าพ่อแม่เด็กที่เอามาทิ้งคงจะมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงดู

พอคลอดเด็กออกมาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
เดี๋ยวจะตรวจสอบทางกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียง
แล้วก็คิดว่าน่าจะตามตัวผู้ที่นำมาทิ้งได้
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี

นะคะ เนี่ยเห็นแล้วมันน่าเห็นใจจริง
น้องคนนี้ถือว่า เด็กแบบตัวเล็กเพิ่งจะคลอดอะ
แต่ว่าถ้าจะต้องมีลูกจริงคุณก็ต้องดูแลให้ได้

ไปดูเรื่องของการเต้นกันหน่อย
อารมณ์ไปดูเรื่องที่มันทำให้ใจเบิกบานกับเรื่องนี้นะครับ

ใครเนี่ยลีลาเด็ดสุดครับ
โอ้ โอ้ยหนู หนูไปเอามาจากไหน
แต่ละคนแม่ลีลาร้ายกาดเหลือเกินโดยเฉพาะเสื้อเหลืองนะตัวเล็กนะ
โอ้ย โอ้ตัวแค่นี้

พริ้วยิ่งกว่าคุณชนะอีกลูก

ทั้งเอวทั้งคอทั้งสะโพกโยกย้ายโอ้โหสุดลินสุดชีวิตจริง มาหนูหนู
นิ้วโป้งให้เลย นะโหลุงชนะต้องยอมเลยลูก นะ ยอมแล้ว ช่วงนี้
ผมขัดขัด สงสัยสนิมขึ้น มันก็ตามวัยล่ะคุณแหม
แต่ว่าแอบไปเห็นติ๊กต๊อกของคุณแม่เขาบอกเหมือนกันว่าส้นเหลือเกินนะ
สามคนคุณดูแล้วกันแต่ละคน แล้วสามคนเต้น คูณสามอะความสน
โอ้โห นี่ขนาดทำแบบว่าเป็นอะไร เป็นพื้นที่ส่วนตัวให้แล้ว เป็นพื้นที่
เหมือนสนามมวยเลยอะเขาเรียกอะไรอะคุณ

เราต้องปงปีนอะไรกันแบบนั้นไปอะ
บ้านไหนนะมีลูกชายเยอะนะ
สองคนก็ว่าหนักแล้วนะ สามคนนี่แสบคูณสาม นี่สาม
ใช่สามคนแต่ตอนเด็กเราก็ไม่ได้สนขนาดนี้เราเป็นเด็กน่ารัก อะไรนะ จริงหรือเปล่า

จริงหรือเปล่าเรา นั่นเสียงสูงใส่เอาล่ะตามภาษาเด็กโตขึ้นก็เข้าใจเองอะนะคะแต่คุณผู้ชมคะ เล็กจริง
เราเคยได้ยินไหมว่าอย่าเล่นกับไฟจริงมันอาจจะเป็นอันตรายกับเรา

จากอยู่ในจอยังทะลุของจริงมาเลยอะ ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมอันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาเอา

ฟเฟคใด แต่ผมผมชื่นชมเขานะเขาน่ารักนะ ชื่นชมเมียเหรอคะ
สามีสิเนี่ยเขาหยอกล้อน่ารักคือ
หน้าจอเป็นแบบนี้หน้าจริงแบบก็เหมือนกัน

อาจจะพยายามอยากล้วงข้อมูล
บางอย่างในมือถือของคุณสามี อ่าก็เลยแกล้งทำหน้าไว้อย่างนี้แล้วสักพักก็มาเจอหน้าจริงแบบนี้ประมาณว่าหยอกแล้วอะเอ๊ะล็อกเอาไว้

ถ้าคุณไม่มีอะไรคุณก็ให้เขาดูไปมือถือ
แสดงว่าคุณยินดีเปิดเผยมือ

ทุกคนที่เขากล้าให้มือถือกับผู้หญิงดูเนี่ย

ไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจอะไรเลย พ่อบ้านใจกล้านะครับ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องภรรเมีย
เวลาใช้ให้ทำนู่นทำนี่เนี่ย

วาดบ้านถูพื้นหรือล้างจานเนี่ย

เบไปล้างห้องน้ำหน่อย

ฮะ

ทำไมไม่กวาดอะ

บีทำไมยังไม่ไปซักผ้าอีกเนี่ย

ทำไม ทำไมถึงซักไม่ได้

บีบี อ๋อตายแล้ว

ทาเล็บเหมือนกันเลยเหรอคะไม่ตายแล้ว

ทำไมอะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะ

แต่ผู้ชายอย่างพ่อบ้านน่ะ
อย่ามาอย่ามาทำแบบนี้

เอางี้ผมจะบอกนะท่านชายทั้งหลายทั้งแหล่
เอางี้รับใช้ชาติอย่างเก่งก็แค่สองปี

สตรีทั้งชีวิต อ้าวอย่างนี้ต้องยอม

เอาละกันผงซักฟอกน้ำยาล้างจานที่มันถนอมมือ ค่ะเพราะคุณต้องใช้ไปนานๆเอาดีเอาเอายังไงอยู่กันไปแล้วกันแต่
ว่าเวลาที่เราดูแลบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชมอย่างเช่นการจะซ่อมบ้าน

ก็บอกช่างเขาหรือเปล่าว่าอยากได้ครัวแบบเป็นธรรมชาติ

โอ้โห แบบนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ อ้าว
ไม่ใช่น้ำตกแล้ว แบบเนี้ย
จ้างช่างผิดชีวิตเปลี่ยนนะสิคะเนี่ย

ชีวิตต้องมาวุ่นวายกับการเก็บบ้านนี่ไง
ดูอยู่คุณชิสาว่าตรงไหนที่มันไม่รั่วบ้าง มันรั่วทุกจุดเลยคือทั้งแผงเลย
เอาอย่างนั้นเถอะนะบ้านนี้อยู่ที่บุรีรำนะคะ
เจ้าของติ๊กต๊อกที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาจ้างช่างมาทำรางน้ำฝนที่หลังคาห้องครัว
อ้าว ตอนติดต่ออุ้ยคุยกันดิบดีคุณชนะ ช่างก็แบบเอ ยังไง
การันตีผมเนี่ยทำงานคุณภาพงานดีไม่มีซ่อมไม่มีแก้นี่ฝีมือนะ
ผมทำมาทุกบ้านแล้วโอ้โหลูกค้าชอบจริงเจ้าของบ้านบอกจะเอาแบบนั้นแบบนี้
แต่ช่างยังไงก็บอกว่าไม่ได้ต้องทำตามแบบที่ช่างว่ามา เชื่อผม
เชื่อผมผมมืออาชีพแล้วเบิกเงินไปเรียบร้อยเสร็จจับ
ทำงงทำงานเรียบร้อยสุดท้าย สภาพเป็นแบบนี้แหละค่ะ โอ้
จากรางน้ำฝนกลายเป็นฝ่ายน้ำล้นทันที มาโถ ล้นจริงจริง
แล้วเขาหุงข้าวกะได้ข้าวสวย เออดี ได้ข้าวต้มอะ
หมูก็ได้หมูน้ำตกด้วยอะคุณ โอ้โห ไปกันใหญ่เอางี้
แต่ว่าคนที่เขาดูคลิปนี้เขาก็ไปคอมเมนต์กันเยอะคุณชิสา นั่นน่ะสิ
เขาอยากจะช่วยแหละแล้วก็ไปช่วยกันวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ
เหตุเกิดมาจากอะไรรางน้ำฝนอาจจะมีขนาดเล็กเกินไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิพอตกหนักมันก็รับน้ำฝนไม่ไหว หรือว่ามีเศษใบไม้ไปอุดอยู่ที่รางน้ำมันเลยระบายไม่ทัน
เออแต่เอางี้ผมจะบอกให้นะต่อให้ลางมันเล็กหรือมีการอุดตันแล้วก็
มันก็ไม่รั่วอย่างนี้หรอกครับ อย่างนี้สภาพเหมือนยังไม่มีรางแล้ว
มันเหมือนไม่มีอะไรลองเลยอะครับ เออมันมายังไงอย่างเงี้ยเอาต้องช่างช่างต้องมามาเคลียร์แล้วนะ เออ
ช่างที่บอกว่าทำดีทำเป๊ะงานดีไม่มีแก้นี้ยังไงคะ เอางั้นก็ต้องมาดูกันหน่อย
แต่เรื่องของเรื่องผมจะบอกให้ว่าช่างดีเก่งเขาก็มีเยอะแยะ เยอะนะ
เรื่องแบบนี้ไม่เจอกับตัวไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอาเช็คให้ดีแล้วกัน
แล้วก็ฝากพี่ช่างด้วยนะคะว่าก็ทำงานแล้วก็ถ้าทำดีแล้วก็มีผลงานดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยบางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ
เขาว่ากันว่าไปเจอกับผู้ชายวัยรุ่นสองคนทำทีว่ามาหลบฝน
แต่สุดท้ายกลายร่างกลายเป็นโจรเฉยเลยครับอ้าว

การน่าตกอกตกใจนะ เกิดที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตทศรีดาทวีชัย
การปิโตเลียมตั้งอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมาครับ
วงจรปิดเนี่ยจับภาพวัยรุ่นชายสองคนนี่นะคะทำทีเข้ามาหลบฝนในปั๊ม
แล้วก็ฉวยโอกาสใช้มีดนะคุณผู้ชมไปจี้พนักงานให้ส่งเงินมาให้อืม
พอได้เงินก็รีบขี่หลบหนีไปแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำอะ
ประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ อ่าคุณตำรวจนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบ
ไปเจอกับนายสังเวียนแก้วดอนรีนะครับพนักงานเติมน้ำมันเนี่ยก็ยืนรอให้การ
ด้วยอาการที่ตื่นตนกเลยนะครับบอกว่ามีวัยรุ่นผู้ชายเนี่ย
ขับขี่รถจักรยานยนต์สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนทำทีมาหลบฝน
แล้วหนึ่งในวัยรุ่นนั้นนะฮะ โอ้โหก็มาพูดคุยสอบถามเส้นทางว่าจะไป ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามไปยังไงไปทางไหนเขาก็บอกเส้นทาง
ให้ตามปกติจากนั้นไม่นานครับแคชเชียร์ตะโกนมาเฮ้ย
โดนขโมยโดนขโมย วัยรุ่นสองคนได้เงินไปก็ขับขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ เอาฟังเสียงพนักงานแคชเชียร์คุณพี่สมจิต
พูดถึงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ ย่างถือมีดเข้ามาเลยเอาเงินมามา
เงินมาก็สิบ่ให้มันนั่นแหละมันก็เงียอีกเที่ยนึง
ก็เลยปล่อยให้มันออกไป มันก็วิ่งไปคุณก็บอกกับเขามันเอาเงินไปแล้วนะ
นี่ก็ยืนคุยกับมันมันมาถามทางเราก็สักพักคิดว่ามันจะมีอย่างเกิดขึ้นนะ
จังหวัดนครราชศรีมาก็เตรียมที่จะออกไปเพื่อที่ทำการตามล่าหาคนร้ายให้ได้นะครับ
เพื่อที่จะจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
หวังว่าจะจับได้โดยเร็วจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่ไหนอีกนะครับ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงหวูดเตือนภัย
หรือไม่ก็เสียงเหมือนผีหลอกผีหลอนเหมือนเปิดประตูนรกแบบนั้น
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

ไม่รู้ครับเสียงอะไรฮะ ไปดีกว่า
เดี๋ยวผมไปดูข้างนอก เดี๋ยวเราฟังกันไปด้วยกันนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวฟังไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
เออดูไปด้วยดูไปด้วยอะนี่ยังไงรู้ไหมเปิดไปปุ๊บได้ยินเสียง
เสียงหวอแบบ เหมือนอูดเตือนภัยอะ
เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย มันคือเสียงระเบิดระเบิดมาแล้ว
เคยดูไหมหนังหนังหนังสงครามเหรอ
โกโบลิโกโบลิต้องหลบระเบิดแล้วตอนนี้ ต้องหาหลุมหลบภัย
ใช่ไหมมันเสียงหวออย่างนี้เลยอะ อุ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะ
แล้วพอจบเสียงหวออังสุมารินจะมา อันนั้นมันในหนังในละครแล้วคุณชนะ
แต่ล่าสุดมีคนมาเฉลยแล้วว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะคะเป็นเสียงจากบริษัทโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง
อ้าวเขามีการซ่อมถังเก็บน้ำมันค่ะอ๋อเหรอ
ก็เลยต้องปล่อยก๊าซภายในถังน้ำมันให้มันระบายออกมา
มันก็เลยเกิดเสียงดังอย่างที่เห็น
แล้วบริษัทนี้ค่ะเขาก็ได้มีการออกเอกสารชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
แต่มันก็น่าตกใจเนอะบางคนไม่ไม่รู้ไงเขาไม่รู้ไง
ก็เคยดูแต่ในหนังได้ยินเสียงแบบนี้เอาเป็นว่า
โกโบริรอดไปในค่ำคืนวันนั้นไม่มีระเบิด แล้วไม่มีโกโบริอังสุมารินด้วย
ไม่มีเหรอ ไม่มีค่ะก็แค่เป็นเสียงเฉย
เขาชี้แจงกันแล้วนึกว่าต้องไปรอที่ทางช้างเผือก
จำเรื่องที่เราเกริ่นเอาไว้เบรกที่แล้วได้ไหมที่หมอปลามาอาเจียน

เอาอย่างนี้แล้วเราจะได้รู้กันข่าวนี้แหละ
เพราะมันเป็นเรื่องของความหลอนที่จังหวัดระยอง
มีเจ้าของบ้านหลังนึงเขาไปรื้อบ้านนะคุณผู้ชม
ลื้อถอนจากเล้าหมู
แล้วก็จะเอาไม้มาต่อเติม
แต่พอรื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยกลายเป็นว่า ทุกคืนจะมีเสียงแปลก
เหมือนถูกวิญญาณมาตามเขานะคะอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้
จนกระทั่งต้องให้หมอปลาเนี่ยแหละค่ะมาช่วยดูนะคะ
โอ้นี่นี่เขาบอกพอไปรื้อถอนก็ได้ไม้นะเป็นไม้ยางจากเล้าหมูมามากองไว้ตรงเนี้ยเห็นไหม
เขาก็เตรียมเลยเดี๋ยวจะไปต่อเติมบ้านแต่ปรากฏว่าตกกลางคืน
เขาได้ยินเสียงประหลาด นอนก็นอนไม่ได้
ลุกขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันไม่ตื่นดีมันเหมือนถูกผีอำอะ
มันคันยุบยับคันยุบยิบคันยุบยิบยุบยับยุบยิบ
แล้วทีนี้ยังไงเขาสวดมนต์ด้วยนะสวดมนต์แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรอะครับ
แล้วฝันด้วยนะคุณชนะฝันบอกว่าอะไร
ฝันว่าเฮ้ยพ่อพ่อมาหาพ่อมาเข้าฝัน
พ่อยังไม่ตายด้วยนะพ่อยังมีชีวิตอยู่มาชี้หน้าบอก
ระวังให้ดีไปเอาไม้ของเขามาตอนนี้บ้านเขาน้ำท่วมหมดแล้ว
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยค่ะก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือจะเป็นวิญญาณ
หรือเจ้าที่ที่ห่วงไม้มาหลอกมาหลอนนะคะ
บอกพี่กัดหน่อยละกันนะคะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอ
นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะทีนี้ เราก็ต้องให้หมอปลาเข้ามาช่วยดูเรื่องนี้
มาแล้วหมอปลามือปราบสัมภเวสีนี่ลงมาแล้ว นี่แล้วก็เดินสำรวจบ้านเลยนะ
หมอปลาไม่รอช้าครับไปที่บ้านของนายอารันนะครับ
เดินดูกองไม้จากเล้าหมูที่นำมาต่อเติมบ้านนั่นแหละ
ไอ้ที่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าโอ้ยทำให้รู้สึกไม่ดีอะ
เอางี้หมอปลาบุกเข้าไปในเล้าหมู เดินเข้าไปเลย เออ ค่ะ
เดินตรงเข้าไป อุ้ยดูดูดู นี่ อาการมาแล้ว
หมอปลาบอกโอ้ยผมแย่ผมแย่ แล้วแกก็เดินต่อนะ นี่นี่นี่
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวแต่แกก็พยายามจะเอาหน้ากากกลับเข้าไปนะ
เพราะมันต้องปิดไง แต่ว่าโอ้ย อุ้ยมาแล้ว โอ้ ค่ะค่ะ
ชัดเจนมาก ขออภัยใครที่ทานข้าวอยู่ตอนนี้นะ ค่ะ
แต่ดูต่อไปเรื่อยคุณผู้ชมเพราะว่าอาการแบบนี้
แสดงได้ว่าหมอปลาสัมผัสถึงพลังบางอย่างครับคุณชิสา หมอปลาสรุปว่า
เดิมพื้นที่เล้าหมูเนี่ยอาจจะเป็นดินโป่ง
ก็คือดินที่มีแร่ธาตุเป็นอาหารของสัตว์นะคะ
ซึ่งมีจิตวิญญาณของสัตว์อยู่หรือว่าที่เรียกว่าเป็นวิญญาณผีโป่ง

เอาให้ชัดเจนฟังหมอปลาบอกเลยดีกว่า
ค่ะ คือที่บ้านเนี่ยไม่เป็น ดินโป่งมันเป็นแบบนี้โป่งเนี่ย
มันจะเป็นแร่ธาตุของดินซึ่งพวกบรรดาสัตว์ป่าเนี่ย
หรือว่าสัตว์บ้านๆนี่แหละมันก็จะกินดินตรงนั้นเป็นอาหาร
มันจะขุดเป็นหลุม แต่มันจะมีฟาร์มขัง
มันก็จะมีจิตวิญญาณของสัตว์อยู่ณบริเวณตรงนั้น
เพราะมันเป็นที่เลี้ยงสัตว์ไงก็จะมีวิญญาณสัตว์อะ แต่ทีนี้ถ้าใครเข้าไปบริเวณนั้นอะก็จะโดนสัตว์พวกนั้นหลอก หมอปลาบอกเดี๋ยวพิสูจน์ให้ชัดให้เห็นกับตาเลยนอนเลยค่ะ กลางที่นอน นี่อ้าวแหมผมผมผมชอบที่นอนหมอปลาจังเลย มันน่ารักอะ คือมันจะต้อง เขาเรียกว่าให้มันลดความน่ากลัวลงไง คุณชนะสีสันต้องสดใส นิดนึง พิสูจน์หน่อยว่ามีวิญญาณสิงสารสัตว์หรือวิญญาณอะไรอ๋ อ อ้าว
สวัสดีคุณชนะและคุณชิสาและแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยผมอะคล้ายๆครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ
เห็นเต่าเผือกตัวใหญ่มาก มาพร้อมกับผู้หญิงสาวใส่แว่น
อายุประมาณสิบหกสิบเจ็ด และเต่านั้นน่ะ
มันพยายามเดินตามผมนั่นคือตอนตีหนึ่ง
ส่วนตอนตีห้าเนี่ยผมเห็นผู้ชายหัวเถิกนะ
และผมหยิกผิวดำมันมาชี้หน้าด่าผมว่า อย่ามายุ่ง
โอ้โห สุดท้ายหมอปลาบอกยังไงรู้ไหม ยังไง
บอกในฝันเลยว่าผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามายุ่งกับคน
เนี่ยเจรจากันในฝันอย่างนี้เลย หมอปลา คุยกับคนในฝันได้ด้วยเหรอ
ที่สุดแล้วล่ะ เอางี้หมอปลาขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงที่ส่งคลิปมาให้กับ
รายการเราโดยเฉพาะ เอาเป็นไปได้นะ ถูกต้องนะ
เดี๋ยวอยากจะได้คุยกับหมอปลาเขาจริงจัง วันดีคืนดีอาจจะเชิญหมอปลามานั่งคุยด้วยกัน
ยังไงมีโอกาสได้เจอกันนะหมอปลานะ มากันที่เรื่องราวของแก๊งกลัวผี
จากเรื่องที่แบบว่าไปนอนในโรงแล้วก็มีเหมือนลักษณะว่าบางสิ่งบางอย่าง
มาดึงเสื้อตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาจะฟ้องใช่ไหมตอนแรกอะ
ทำให้แก๊งเนี้ยต้องบุกไปขอเข้ามาเลยล่ะครับเอาไปดูภาพเก่ากันก่อน
ประเด็นในเรื่องของยูทูบเบอร์ที่เข้าไปท้าทายพิสูจน์เรื่องลี้ลับที่สุสาน
สี่ร้อยศพที่จังหวัดนครราชศรีมาผมว่าเราได้เห็นกันแล้วแหละ
กับช็อตเด็ดของเขานะครับที่เขาลงไปนอนในในโรงตรงนี้เนี่ยนะฮะ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามีผีหรือไม่ แล้ว ช็อตที่หลายคนน่ะ ค่ะ
ดูแล้วรู้สึกว่าเออ น่ากลัว จริงๆเนี่ยนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
ใช่เดี๋ยว แล้วนี่ตอนที่แบบเหมือนมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
ถูกดึงหลังไปอีก เออ ทีมงานก็เรียกว่าผ่านภาวะวิ่งหนีกันป่าราบกันไปหมด
ดูนะดูกันไปเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
สี่ล้านครั้งภายในสี่วันกับกับคลิปเนี้ย เออจนมีกระแสแหละว่า
มันจัดฉากหรือเปล่าหรือเรื่องจริงส่วนอาจารย์ออสหมอปลานักมายกลเห็นพ้องต้องกัน
เออน่าจะจัดฉากคุณชนะ นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปทำการทดลองดูด้วย
แต่หลายคนมองไปในทางเดียวกันว่าเป็นเรื่องการจัดฉากแน่
ล่าสุด นะครับ ตอนนี้เนี่ย ทาง ทีมงานของยู ทูบเบอร์นั้นนะฮะ นำโดยคุณพ่อของนายจาก ภาพคลิป ที่ เราได้เห็น ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
พงพันธ์สัตธรรมหนึ่งในทีมงานแก๊งกลัวผีพาลูกชายไปเลยพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ใครบ้างนายสิทธิศักดิ์ชิดไทยสงฆ์และช่างภาพเข้าไปพบกับนายประวิทย์อัศวินชัย
ประธานมูลนิธิพุทธธรรมสามสิบเอ็ดนครราชศรีมาไปขอไปขอโทษ
ค่ะ เพราะว่านำกระเช้าเข้ามาเพื่อขอขมาและขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปฮะ ค่ะ
นายพงพันธ์บอกว่าต้องขอโทษทางมูลนิธินะครับที่ลูกชายเข้าไปในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต
และต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิด้วยที่ไม่ถือสาเอาความเอาเรื่องกับพวกเขาครับคุณชิสา
ส่วนประเด็นที่หลายคนอยากรู้ว่าเหตุการณ์ในคลิปที่ถูกดึงเสื้อหรือกระชากตัวจนล้มเนี่ย
จริงเปล่าหรือตัดต่อหรือเทคนิคยังไงนายพงพันธ์ย้ำว่าขอสงวนไว้
เนื่องจากว่าเป็นขั้นตอนของการถ่ายรายการ แล้วก็มีการระบุไปตั้งแต่ต้นแล้วนะว่า
คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงฟังเสียงทีมงานกันเลยค่ะ
ขอบคุณทางท่านประธานนะครับทางมูลนิธิแล้วก็ฝ่ายกฎหมายที่มีความเมตตาที่ว่า
ให้เรามาชี้แจงมาขอขมาในวันนี้ ครับก็อยากเน้นย้ำนะครับว่า
จริงๆคลิปนี้มันเป็นคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูตั้งแต่ต้นรายการแล้วเราบอกว่า
รายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับรับชม
นั้นดูเพื่อความบันเทิงเป็นหลักครับ
ทางด้านนายประวิทย์อัศวินชัยประธานมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งโคราชนี่นะคะ
บอกว่าปรึกษากับกรรมการมูลนิธิแล้วได้ข้อสรุปนะว่า
การทางกฎหมายให้ถึงที่สุดจึงขอเตือนนะกลุ่มวัยรุ่นหรือใครที่มีความคึกขนอง
ถ้าเกิดเข้ามารบกวนแบบนี้เขาจะทำการฟ้องจริงจังแล้วนะ
ใช่ คุณผู้ชมฮะใครที่ติดตามแม่น้ำหนึ่งอยู่ก็ไปดูกันได้
ตอนนี้เธอมีสตรีมงสตรีมมิ่งแล้วนะไปดูกันต่อในเน็ต
แต่เรื่องของเรื่องตอนนี้แม่น้ำหนึ่งต้องหลบแล้ว
เพราะไปเจอกับเจ้าแม่ทองขาว

เนี่ยคุณผู้ชมถ้าใครจำได้นะคะว่า

ก็คือคนที่เคยแต่งตัวเป็นร่างทรงไหมที่เขาบอกเขาเป็นร่างทรงแล้วก็มาขายออนไลน์
มีคนจ้างให้ขายออนไลน์แล้วก็ให้ร่างทรงมาขายให้ให้ผีมาขายให้

แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะมาบอกใบ้แล้วคุณผู้ชม
แล้วลีลาการรำไม่ได้รำแบบจีบแบบว่าที่เราเรียนกันมา
สังเกตแล้วกันนิ้วเนี่ยนิ้วเห็นไหม
กรีดกรายแปลกมากเลยคุณชนะ
เอาเอาเรื่องของการชูสัญลักษณ์บางอย่างก็ว่ากันไปนะ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ดังมากเนี่ยเพราะว่าเจ้าแม่ทองขาวเนี่ย
เขามาบอกใบ้แล้วมันตรงเป๊ะ
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วแม่น้ำหนึ่งก็มีคู่แข่งอะสิ
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดสองสามใช่ไหม

เขาบอกว่างวดนั้นตรงเป๊ะเลย

ท่าลำท่าอะไรของเขานี่แหละ
เอาแต่อย่างนี้ เรื่องของความแม่นเป๊ะเนี่ยเขาก็ล่ำลือกันมานะ

มันจะจริง ไม่จริงอย่างไร เนี่ย เรา บอกไม่ ได้หรอก ถามว่าและ หมี หมี ฉลาด
จริงมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ว่าได้
บอกแบบนี้ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง

เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่คุณสามียืนอยู่อยู่คุณเมียบอกมานี่มานี่มานี่มานี่

ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่มันอยู่ตรงนี้
ช่วยมาจัดการทีแล้วจะจัดการแบบไหน
มาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ค่ะอุ้ยเรียกซะดังตกใจสิ

เค้กด้วยลูก แก๊ส ไหน

เอาเข้าไปดูหน่อยไปดูไปดูตุ๊กแกหน่อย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

โปรดติดตามตอนต่อไป